ภัยก็มาถึงตัวไม่ใช่ภัยธรรมดาฮะเล่นเอาเจ็บหนักนะครับ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับแถวย่านสะพานเหล็ก
อยู่ประมาณสี่ห้าคนแถวนั้นนะครับเป็นศูนย์การค้าย่านสะพานเหล็ก
อยู่อยู่มีผู้ชายคนนึงไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนขี่จักรยานยนต์มา
จอดริมถนนแล้วถือมีดดาบยาวตรงเข้ามาไล่ฟันกลุ่มพนักงานเหล่านี้นะครับ
นายโยธินพิพัฒน์เพิ่มภูมิอายุสามสิบสองเนี่ยถูกฟันเข้าที่คอนะฮะ
เข้าคอเนี่ยไปถึงหูด้านซ้ายแผลลึกเกือบถึงกระดูก
แล้วก็ยังไปไล่ฟันอีกนะฮะคนที่โดนอีกมีนายอลงกร
เสตโยธินอายุยี่สิบหกนี่โดนฟันเข้าที่แขนขวามีคนเจ็บอีกสองคน
หลังก่อเหตุผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ค่ะ
บรรดาเพจของกลุ่มพนักงานส่งอาหารเขาต้องโพสต์เตือนภัยกัน
เพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มันจ้องใครแบบไหนอะไรยังไงไง
นี่นะครับคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หน้าห้างยังมีรอยเลือดของคนเจ็บตกอยู่ตามพื้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เสร็จแล้วลงจากรถถือมีดดาบยาวประมาณหนึ่งเมตร เดินปรีเข้ามาหากลุ่มพนักงาน
แล้วก็ไล่ฟันเลยนะครับฟันคนแรกไม่โดนไปโดนคนที่สองเข้าคอ
คนที่สามแขนขวาคนที่สี่วิ่งหนีได้ทันจากนั้นคนก่อเหตุวิ่งกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วขี่หลบหนีมุ่งไปทางซอยพีรพงศ
ขายของฝั่งพอดีมันไม่ใช่เนี่ยไม่เล่นกันผมก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยแจ้งไปฝั่งนู้น
สักพักตำรวจก็มา แล้วมารู้อีกทีว่าอีกคนนึงแขนห้อย แค่นี้แล้วผมก็สักพักเจ้าที่เขาก็มากัน
คนหนึ่งโดนโดนปาดแขน ใช่ คนหนึ่งโดนที่คอ แต่ที่คอผมไม่
ไม่เห็นผมไม่รู้นะแต่เห็นเห็นที่คนโดนแขนอะรู้อีกทีว่าโดนแขนเสร็จผมก็เลย
ผมก็เลยไม่ได้อะไรเพราะว่าเจ้าที่เขามากันหมดแล้ว

นี่นะคะทีมข่าวก็ไปคุยกับพนักงานส่งอาหารที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ที่บอกว่าเป็นคนที่สี่ที่วิ่งหนีไปได้นะ
เขาก็เล่าให้ฟังในลักษณะที่ว่าคนร้ายอะ
เดินมาก่อเหตุ ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะ
เขาก็เหมือนกับใส่หมวกกันน็อกนะคะ

ค่ะ คนเจ็บตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลกลาง
โดนฟันที่แขนขวานะคะครับเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
กำลังนั่งรอรับออเดอร์อยู่ที่หน้าสรรเจ้า คนร้ายถือมิดดาบตรงมาที่กลุ่มเขา
แล้วก็เอามีดฟันคอที่รุ่นพี่เขาคนร้ายหันมาฟันเขาค่ะ
เขาก็เลยยกแขนขึ้นมาบังเลยโดนฟันที่แขนเป็นแผลนะคะ
ความกว้างประมาณสามนิ้วยาวยี่สิบเซนติเมตร
เขายืนยันนะคะว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนก่อเหตุเป็นใครอะค่ะ
พี่โดนฟันสองคน คนแรกโดนฟันคอกับหัว ไม่โดนอะไรเลยพี่คนที่สามคน แต่ว่านั่งกันอยู่สี่คนคนแรกไม่โดนอะไร
เห็นมีคนเอาผ้ามาปิดคอแฟน

พอเห็นเลือดปุ๊บก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น

มีคนมาฟันเขาแล้วก็วิ่งหนีไป

ช่วงหลังคอค่ะยาวมาถึงเกือบ
หมอเขาบอกว่าอาจจะมีผลเยอะอยู่เหมือนกัน
ถ้าโดนกระดูกมากแต่ก็ไม่รู้กระดูกน่าจะเป็นกระดูกข้างหลังอะค่ะ
ถ้าโดนมากก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
นี่คือแฟนของนายโยธินคนเจ็บอีกคนนึง
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสนพระราชวังก็ลงพื้นที่ไปสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์
ไปหาพยานแวดล้อมไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อหาเบาะแสตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อ
โอ้เดี๋ยวต้องตามให้ได้นะ น่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายสำหรับทุกคน จริง
อยู่ดีก็ไปก่อเหตุแบบนี้นะคะ ครับ